ที่จังหวัดนครนายกเล่นเอาชาวบ้านเขาตกอกตกใจมันมีกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปพอไปถึงจุดที่มันเป็นต้นของกลิ่นเนี่ยปรากฏว่าไปเจอซากหมูตายแล้วน้ำหนักเป็นร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชมแล้วตามตัวมันเป็นจ้ำแดงๆชาวบ้านก็หุยมันเป็นโรคระบาดหรือเปล่าแล้วใครเอามาทิ้งไว้แล้วชาวบ้านจะเป็นอะไรไหมนะฮะก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

มันก็มีสีแดงๆเป็นจ้ำ คือแค่ตายเนี่ยแล้วเราไปเจอเนี่ยโอ้โหก็ผวาแล้วนะเออแล้วไปเจอเป็นจุดๆจ้ำๆอีกอะ ๆก็น่ากลัวแล้วนะ ลักษณะเหมือนเป็นแผลจากโรคระบาดด้วยอะแล้วมันมีหลายพื้นที่ไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยนะเบื้องต้นคิดว่าหมูเนี่ยมันอยู่ในฟาร์มแล้วมันเกิดโรคระบาดแล้วเขาเอาออกมาจากฟาร์มแล้วก็มาทิ้งเอาไว้นะฮะแล้วแล้วคำถามคือแล้วจะมาทิ้งข้างทางทำไม ไม่แจ้งปศุสัตว์ไปทำลายอย่างถูกต้องตามวิธีนั่นสิคะ ของ